ส่วนเหตุการณ์นี้จะพาไปดูหนุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ
เป็นนักศึกษาประมาณสัก เจ็ดถึงแปด คนเขาไปกินหมูกระทะแถวๆปทุมธานี
ระหว่างกำลังกินอยู่เอ๊ะไปเจอลักษณะคล้ายเข็มฉีดยาอยู่ในเนื้อหมูนะ
กำลังจะตักเข้าปากไปแล้วโอ้โหพังงะหน้าเจือนกันเลยนะคะ
โชคดีว่าไม่ได้กินเข้าไปก็บอกว่าแหมไม่รู้ว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ย
เจ้าเข็มแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะไปบาดคอมันจะไปทิ่มคอหรือเปล่า
ก็เลยเรียกเจ้าของร้านมาดูนะคะปรากฏว่าเจ้าของร้านบอกอ๋อมันติดมามัน
มันติดมากับหมูเหรอนะคะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่สำคัญที่คนที่ไปกินเอามาโพสต์ก็คือ
จากเรื่องของไอ้เข็มที่มันติดที่หมูแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ทางร้านปรับพวกเขา
ในฐานะที่เขาตักอาหารบุฟเฟ่แล้วกินไม่หมด
เอาเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะยอมกินให้หมดไหม
ถ้าเกิดว่าหมูมีเข็มคาอยู่แบบนี้ดิฉันเห็นเข็มนี่คือ
อวสารหมูกระทะไปแล้วตั้งแต่แรก เออ คือมัน กินไม่ลงแล้ว
หลังจากพอเจอปุ๊บกินไม่ลงสรุปพอไปคิดตังค์กลับโดนค่าปรับ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องฟังสองฝ่ายนะ ใช่ค่ะ
ฟังทั้งที่เป็นลูกค้าแล้วก็ฟังทั้งทางร้านเนี่ย
เขาชี้แจงว่ายังไง ซึ่งวันนี้ทางร้านบอกว่าเนี่ย
มันก็เข้าใจแหละค่ะว่า ว่า มัน มัน มันอาจจะ อยู่ที่ทางร้าน มันเป็นความผิด
มันเป็นความผิดของทางร้านเพราะว่าหมูเนี่ยก็รับมาอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มีการชี้แจงด้วยแต่ว่าจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูกันหน่อย
อูมามิไหมล่ะ อย่างนี้สคบต้องลงแล้ว อืม
เรื่องมีอยู่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปกินหมูกระทะที่ร้านแห่งหนึ่ง
ตอนแรกก็ย่างหมูกินกันปกติแหละค่ะย่างกันอยู่ดีดี
เพื่อนอีกคนคีบหมูมาให้ดูลักษณะเป็นอย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะ
คล้ายเส้นเหล็กเนี่ยปักอยู่ที่เนื้อหมู น่ากลัว
ทุกคนในโต๊ะบอกว่าโอ้หน้าเจือนกันหมดค่ะ
ดูไปดูมามันเหมือนเข็มฉีดยาค่ะก็เลยลุกไป
เอาหมูอันนี้ไปให้ที่เคาน์เตอร์ดูไปแจ้งพนักงานนะคะ
บอกว่าเนี่ยดูสิมันมีเหล็กอยู่ในหมูแบบนี้
มันเหมือนเข็มฉีดยาเนี่ยยัง ไงดีพนักงานบอกว่า ค่ะ
น่าจะเป็นเข็มฉีดยาค่ะแล้วก็ดึงเข็มออกจากหมู
แล้วก็โทรหาเจ้าของร้านบอกเจ้าของร้านว่าเนี่ย
ไปเจอเข็มในหมูนะเจ้าของร้านเดินมาดูที่โต๊ะก็ถามว่า
เออเจอเข็มใช่ไหมเจอเหล็กอยู่ในหมูใช่ไหม
พร้อมบอกว่าขอโทษทีดีแล้วที่บอกพี่
จะได้ไปบอกคนที่มาส่งหมู ออกมองหน้ากันในโต๊ะเลยนะคะ
จากนั้นทั้งหมดก็ไม่กล้ากินแล้วค่ะอาหารที่ตักมาก็เลยกินไม่หมด
ครับ ทีนี้พอไปเช็คบิลนะคะกำลังจะเดินออกจากร้านเนี่ย
พนักงานวิ่งมาเรียกบอกพี่ๆมาจ่ายค่าปรับก่อนเพราะว่ากินเหลือ
คิดค่าปรับเนี่ยแปดสิบบาท ต่อรองกันไปต่อรองกันมาสุดท้าย ครับ
ทางร้านลดเหลือให้ปรับห้าสิบบาท คนโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่า อืม
ไม่เข้าใจเหมือนกันจริงมันก็เป็นความผิดของทางร้านนะ
เพราะร้านเนี่ยก็รับหมูไม่ใช่ความผิดของทางร้านเพราะร้านเองก็รับหมูมาอีกที
แต่ว่าคุณเป็นเจ้าของร้านคุณก็ควรจะรับผิดชอบหน่อยไหม
คือกินเข้าไปแล้วเกิดแทงคอตายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
จ่ายเดี๋ยวก็จ่ายราคาเต็มยังมาปรับอีกใครจะกินลง
ที่จ่ายราคาเต็มเพราะว่าคิดเป็นหัวนะเหมือนบุฟเฟ่
มากี่คนก็จ่ายเต็มไปแต่ไอ้ค่าปรับเนี่ยมันทำให้เราเสียความรู้สึกเสียอารมณ์
ก็คนที่โพสต์บอกว่าหมายถึงว่าต้นคนที่โพสต์เป็นคนแรกนะ
ที่เป็นคนที่ไปกินที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาบอกโอ้โห ยังจะต้องเสียค่าปรับอีก
อยากจะด่าเลยนะเนี่ย อยากจะด่าคือทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าคือกฎของทางร้านเนี่ย
เวลาเข้ามาในร้านเนี่ยจะ ต้องจ่ายก่อนเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็รับอุปกรณ์ไปแล้วก็ไปทานนะคะ ครับอ่าฮะ
เสร็จแล้วก็มาถ้าเกิดค่าปรับอะไรก็จะมาคิดกันอีกครั้งหนึ่งตามหลักมาใช่
ทีนี้ไปฟังจากทางร้านไปฟังอีกมุมหนึ่งค่ะจากนางสาวปวีนุชเศรษฐุระหรือว่ามดนะคะ
คุณมดเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก็ชี้แจงบอกว่าสาเหตุที่ต้องปรับลูกค้ารายนี้เนี่ย
เพราะว่าเป็นกติกาของทางร้านนะคะหากใครกินเหลือก็จะต้องถูกปรับ
ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องที่ลูกค้าเจอเข็มในหมู เพราะขอโทษกันไปแล้ว
คือเหมือนตกลงกันไปแล้วช่วงที่เจอตอนแรกคุยกันไปแล้วจบกันไปแล้ว
คือเธอชี้แจงแบบนี้เรื่องหมูก็เรื่องหนึ่งนะฮะ
ทางร้านก็ยอมรับทางร้านไปรับหมูมาจากที่อื่นเหมือนกัน
ก็จะระมัดระวังเรื่องความสะอาดรวมถึงความสะอาดอื่นด้วยนะครับ
อะถ้าน้องๆไม่กินหมูก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพอน้องๆเนี่ย
เอาเรื่องหมูมาแจ้งให้กับพนักงานน้องยังนั่งที่โต๊ะอยู่อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ยังกินต่ออีก ยังกินอื่นอีกน้องไปตักผักไปตักอะไรอื่นเนี่ยนะ
ไส้กรอกไปตักไก่อะไรมาซึ่งที่ปรับเนี่ยคือปรับค่าผัก ค่าอาหารอื่น
ที่ไม่ใช่หมู ทานเนื้อไก่ที่ยังคงอยู่ที่โต๊ะ
คือหมายความว่าปรับในสิ่งที่กินเหลือครึ่งชั่วโมงนั้นหลังจากที่เจอเข็มในหมูแล้วเนี่ยนะ
คือเรื่องหมูแยกไปเรื่องหมูไม่ปรับไม่เกี่ยว
แต่เรื่องอาหารอื่นก็ต้องขอปรับตาม
มีเนื้อผักมันยังมีเนื้อไก่ที่เหลืออยู่ที่โต๊ะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เจอเนื้อหมูมีเข็มฉีดยาอยู่ในนั้นเนี่ย
น้องคนนี้กินต่อหรือเปล่าแต่ว่าคนอื่นที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยยังคงกินต่อเนื่อง
เจ้าตัวก็บอกว่ายอมรับนะคะว่าคิดน้อยไปจนทำให้ทางร้านได้รับผลกระทบ
ยืนยันค่ะว่าต่อไปนี้ก็จะต้องดูแลเรื่องความสะอาดให้มากขึ้น
แต่ก็ต้องวอนสังคมเห็นใจด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่ได้เป็นคนทำวัตถุดิบเอง ฟังเสียงเธอบอกหน่อยอืม

ครับ
น้องนะคะที่ เป็นบทเรียน ก็ถือว่าเป็น
บทเรียนของมดแล้วกันมันเป็นครั้งแรกที่ มดอาจ
ทำอะไรอาจจะทำไวคาดไม่ถึงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ตอนนี้ก็คืออาจจะต้องปรับปรุงแต่ในเรื่องของความสะอาดของเราเนี่ยเราก็คือเป็นมาตรฐานของเราอยู่แล้วแต่เราก็จะปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น
ก็บอกว่าจะปรับปรุงเรื่องอื่นด้วยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดเรื่องแมลงวันเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ
ส่วนกับลูกค้าก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
แล้วก็ทางลูกค้าเองที่เอาเรื่องไปโพสต์บอกว่าเดี๋ยวจะลบให้ นะครับ ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะเป็นร้านอาหารก็ต้องดูแลความสะอาดของอาหารในร้านวัตถุดิบในร้านใช่นี่